มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุนะคะเครื่องบินเล็กคุณผู้ชมค่ะ
ไปตกบ่อเลี้ยงกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาคร
เหตุการณ์นี้เนี่ยคือมีผู้หญิงผู้ชายซึ่งอยู่บนเครื่อง
แล้วท่านหนึ่งเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นครูการบินด้วย นะคะ ใช่ฮะ

คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยละกันค่ะตอนชาวบ้านไปช่วยเหลือค่ะ
ขาจะพับเดี๋ยวเดี๋ยวขาจะเป็นไร

จับขาเหยียดลุกไป

ผมถ่ายไว้นะ ใหญ่กว่าเรา
มือหลุดเลย เออเออนั่งนั่งเออประคองไว้ประคองไว้
โอ้โห อันนี้เป็นนาทีชีวิตจริงนะคะคุณผู้ชม
คือตอนที่ชาวบ้านเขาไปเห็น

เสียงลักษณะคล้ายเครื่องบินมันเสียงดังมาก

พยายามเข้าไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจ

ชาวบ้านช่วยผู้หญิงขึ้นมาได้นะครับ

แต่ตัวผู้ชายยังติดอยู่ในเครื่องแล้วก็ไม่สามารถช่วยมาได้นะฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าวานนี้นะฮะ

ส่วนทางด้านของครูฝึกบินของสมาคมบอกแบบนี้นะคะว่า
ได้ยินเหมือนกับเครื่องมันเทคออฟขึ้นมาแล้วเครื่องอาจจะเกิดการขัดข้อง
แต่ใดก็ตามตอนนี้ยังไม่ฟันธงนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เพราะอะไรมันต้องไปตรวจสอบเครื่องยนต์ตัวเครื่องทุกอย่างทุกชิ้นเลย
พอเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันเกิดขัดข้องอย่างที่เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่านักบิน
พยายามจะหาที่ลงจอดฉุกเฉินแล้วร่อนมาลงจอดจุดนี้
พยายามจะหลบบ้านของประชาชนของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นหลบต้นไม้
แล้วสุดท้ายก็มาตกลงตรงบ่อตรงนี้นะคะเจ้าของบ่อกุ้งนะคะคุณหอมหวนค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่ลงไปช่วยเหลือคนแรกเลย
บอกว่าวันนี้ในย่าผู้เสียชีวิตจะมีการนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้ตาย
ตัวเขาเองเขาก็บอกว่าเขารู้สึกสบายใจนะ
ก็อย่างน้อยแม้แต่กระทั่งเขาจะรู้สึกว่าเออทำไมเขาถึงช่วยไม่ได้ทั้งสองชีวิต
ส่วนบ่อกุ้งเนี่ยเสียหายไหมก็เสียหายทั้งบ่อเพราะมันมีเรื่องของน้ำมันที่รั่วไหลมาค่ะ
ค่าเสียหายยังประเมินไม่ได้นะคะ อืมครับ